เป็นการเรียกขวัญกำลังใจแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของทั้งประชาชนแล้วก็พนักงาน
ที่ทำงานในห้างแห่งนี้นะครับรวมทั้งมีการขอขมาอนุสวรีเท้าสุรนารีด้วย
นะครับภาพที่เห็นนั้นคือพลเรือเอกประวิทย์มรุจิเทศ
ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่

เป็นประธานในพิธีทำบุญรวมดวงใจ
หลังกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในวันนี้ครับ
ก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับบรรดา
ผู้ที่อยู่ในร้านค้าต่างลูกค้าพนักงานเจ้าของร้าน
หรือว่าชาวโคราชเองโดยมีพิธีตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
พระพิสุขสงฆ์สวดนพเคราะห์พิธีบายศรีสู่ขวัญ
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนและพนักงานในศูนย์การค้า
ก็มีชาวโคราชไปร่วมทำบุญเป็นหมื่นคนทีเดียว
ผู้บริหารศูนย์การค้าได้มีการนิมนต์พระสงฆ์สองร้อยสิบเก้ารูป
จากทั่วทั้งจังหวัดนครราชศรีมา
มันมาจากตัวเลขลงท้ายของศูนย์การค้าครับ
ส่วนเลขเก้าก็คือหมายถึงว่าพระสงฆ์สองร้อยสิบเก้ารูป
คือ สองหนึ่ง ตัวแรกก็คือมาจากตัวท้ายของ
เลขเก้าก็คือจำนวนเกจิอาจารย์ชื่อดังของโคราช
ทำให้ทางคณะผู้บริหารนิมนต์พระสงฆ์มาก็เลยเป็นสองร้อยสิบเก้ารูป
และชาวโคราชเองก็ต่างเอาอาหารข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมทำบุญตักบาท
ก็เป็นการร่วมสร้างบุญที่ห้างนี้จำนวนมาก
บางคนก็เลยเอาเลขจำนวนพระสงฆ์ไป เสี่ยงโชค
กันต่อเพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็อยากให้กำลังใจคนที่เจ็บและเสียชีวิตทุกคนทุกวันด้วยครับ
ที่ตัวเองไปร่วมงานทำบุญในวันนี้เนี่ย
ซื้อของมาวันนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะให้กำลังใจทุกคน
ให้ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเราก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกชั้น
ถึงไม่ใช่ทหารตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างเต็มที่สมบูรณ์แบบ
แล้วก็มั่นใจได้ค่ะว่า เขาจะให้ความคุ้มครองแล้วก็บริการให้เราเป็นอย่างดีค่ะ
คืออยากเชิญชวนทุกท่านไม่ใช่ชาวโคราชนะคะ
ท่านที่ผ่านไปผ่านมาหรือพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงชายภูมิบุรีรำอะไรพวกนี้
อยากให้มาเที่ยวที่ที่ห้างเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพนักงาน
แล้วก็ ผู้ ค้าขายที่เขามา ทำมาหากินทำธุรกิจที่นี่เขาจะได้ มีกำลังใจมากขึ้น
วันนี้เนี่ยทีมข่าวของเราที่ไปก็สังเกตบริเวณร้านค้าภายในห้างนะคะ
ร้านส่วนใหญ่ก็เปิดให้บริการแล้วแต่ก็จะมีแค่บางร้านที่ต้องปิดซ่อมแซมบางส่วน
บางร้านก็นำเอาผ้าใบเมื่อสักครู่ผ้าใบสีดำมาคลุมไว้นะคะยังไม่เปิดให้บริการ
ยังไม่สามารถมองลอดเข้าไปด้านในได้นะคะและมีโต๊ะของตำรวจมานั่งประจำการอยู่ด้านหน้า
ไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในโดยเด็ดขาดค่ะ
บางร้านเนี่ยยังมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะให้กับชาวโคราชโดยเฉพาะเลย
ใครมาจับจ่ายซื้อสินค้าภายในห้างเนี่ยลดราคาถึงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนใหญ่ก็เป็นประเภทเสื้อผ้าค่ะรองเท้าส่วนโซนอาหารบางร้านแจกฟรีด้วยนะ
เป็นการร่วมทำบุญสร้างกุศลอุทิศให้กับผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ทางผู้บริหารวันนี้เนี่ยผู้บริหารของห้างสรรพสินค้าก็มาให้สัมภาษณ์มาร่วมงานด้วย
บอกว่าตอนนี้ห้างพร้อมแล้วที่จะให้บริการอย่างเต็มรูปแบบทุกชั้นในพื้นที่
ถ้าหากให้ประเมินตัวเลขความเสียหายก็คงบอกไม่ได้ค่ะ
แต่ก็ต้องมีการปรับพื้นที่ใหม่ทั้งหมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยเฉพาะจุดที่เป็นห้องเย็นที่คนร้ายเนี่ยถูกวิสามัญต้องเปลี่ยนรูปแบบอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
ขอเป็นกำลังใจที่จะที่สำคัญเพื่อสร้างความมั่นใจตลอดจนขวัญและก็กำลังใจ
ให้เราก้าวผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับไปด้วยกัน
ที่สำคัญ เราก็จะพัฒนาแล้วก็ศึกษาปรับปรุงแผนมาตรฐานเอ่อมาตรมาตรการรักษาความปลอดภัยให้ครอบคลุมมากขึ้น
ทางห้างเองก็มีมาตรการเยียวยานะครับทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตทั้งหมดด้วย
รวมถึงร้านค้าภายในห้างนะครับก็มีการพิจารณามอบเงินเยียวยาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตคนละ หนึ่งแสน บาท
พร้อมกับมอบเงินการศึกษาเป็นทุนให้กับลูกของผู้เสียชีวิตคนละห้าหมื่นบาท
ยกเว้นค่าเช่าพื้นที่ร้านทั้งหมดให้กว่าผู้ค้าอีกห้าร้อยกว่ารายเป็นเวลาหนึ่งเดือน นะ
ผู้บริหารของห้างยังขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือนะครับช่วยชีวิตคนที่อยู่ในห้างช่วยคนเจ็บ
หลังจากนี้ก็ต้องเพิ่มมาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้มากขึ้นด้วย
ขณะที่ความคืบหน้าในการดำเนินคดีสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรีมรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
บอกกับทีมข่าวสั้นบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดก็มีการแต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนขึ้นมาหนึ่งชุด
ทำคดีก็มีตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บปลอกกระสุนปืนหลักฐานอื่นครบหมดแล้ว
หลังจากนี้ต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็เตรียมพื้นที่ชั้นสี่ของห้างไว้เพื่อจัดเป็นสถานที่สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ซึ่งต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
ขณะที่ข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวประกันที่อยู่ภายในห้องเดียวกันกับคนร้ายตอนถูกวิสามันนั้น
เสียชีวิตจากการถูกกระสุนปืนของคนร้ายหรือกระสุนของตำรวจคงต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด
ตำรวจยังสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง หลักก็คือญาติของผู้ต้องหาเพื่อนร่วมงาน
รวมไปถึงญาติของนายทหาร นะฮะแล้วก็แม่ยายด้วยต่างนานาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยครับ
เพื่อหาแรงจูงใจในการก่อเหตุของคนร้ายในครั้งนี้นะซึ่งก็พุ่งไปที่เรื่องของการโดนโกงเรื่องของเงินต่างๆจากผู้บังคับบัญชา ใช่
คือเหตุกราดยิงครั้งนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นเหตุที่เป็นครั้งที่ครั้งแรก ๆ ของ ประเทศไทยที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ และความสูญเสียก็เป็นวงกว้าง เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องอ่อนไหวมาก อืมครับใช่ครับ